คุณผู้ชมคะมีผู้เสียหายที่ออกมาบอกว่าถูกฤษีหลอก
หลอกให้โอนเงินจนหมดเนื้อหมดตัวแล้วเป็นฤษีผู้หญิงนะคะ
ผู้เสียหายเอาหลักฐานมาโชว์เลยค่ะ
เป็นสลิปการโอนเงินยี่สิบกว่าครั้งห้าแสนกว่าบาท
โอนให้ฤษีแม่ผ่อง พอทวงถามขอเงินคืน
ไม่มีอะไม่ได้คืนหรอกเนี่ยค่ะเขาก็เอาสลิปมาให้ดูแบบนี้เลย
ฤษีแม่ผ่อง ฤษีแม่ผ่องเป็นผู้หญิงค่ะ
อ่านี่คือนางสาวกระหนกพรนะคะที่เป็นผู้เสียหายนะคะ
เอาหลักฐานมาให้ดูเธอเล่าให้ฟังว่าช่วงที่ไปเรียนมหาวิทยาลัยที่มหาสารคาม
ญาติพาไปทำบุญที่วัดป่าแห่งหนึ่งที่กาลสินได้รู้จักกับแม่ผ่อง
พอเรียนจบปลายปีหกสองพ่อกับแม่ขายบ้านหลังเดิมกำลังจะสร้างบ้าน
ก็โอนเงินที่ขายบ้านได้มาเข้าบัญชีเธอให้เป็นค่าใช้จ่าย
ก็อยากจะนี่นี่ฤษีแม่ผ่องนะคะที่ถูกกล่าวหานะคะ
เธอบอกว่าเธอก็อยากจะทำสมาธิทำตัวให้มันสงบหน่อย
อยากจะมีสติก่อนจะออกไปหางานทำก็เลยไปที่สถานปฏิบัติธรรม
อำเภอเมืองมหาสารคามนั่นแหละคือจุดเริ่มต้น
ได้เจอกับฤษีแม่ผ่องอีกครั้งหนึ่ง
เป็นเจ้าของสำนักปฏิบัติธรรมมีลูกศิษย์เยอะเลยอะค่ะ
ลูกศิษย์ก็ไปศักยันต์มงคลยันห้าแถวสาธิกา
ลิ้นทองลงหน้าทองอะไรกันแบบนี้
ผู้เสียหายบอกว่าตอนที่เธอกำลังปฏิบัติธรรม
ฤษีแม่ผ่องชอบบอกว่าอุ้ยเธอหน้าคล้ายกับฤษีเลยนะ
คงเป็นบุญแต่ชาติปางก่อนนะทำให้เราได้กลับมาเจอกัน
เหมือนกับเป็นลูกรักของฤษีแม่ผ่องอะค่ะ
อยู่มาวันหนึ่งฤษีแม่ผ่องยืมเงิน
ครับบอกจะเอาไปหมุนในบัญชีให้สรรพากรดู
จะเดินเรื่องซื้อขายหอพัก ยืม หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ครับ
แล้วหลังจากนั้นยืมเรื่อยเลย อ้างว่าจะเอาไปประกันตัวเจ้านาย
ไปไถรถให้เจ้านาย รวมๆแล้วยี่สิบกว่าครั้งนะคะ
เป็นเงิน สี่แสนแปดหมื่น บาทขายทองให้ไปอีก ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท
ฤษีแม่ผ่องคืนเงินมาให้แค่สี่หมื่นบาท
ปลายปีหกสามเลยตัดสินใจไม่อยู่แล้ว

ทีนี้ค่ะพอหักลบหนี้อะไรกันเนี่ยนะคะ
เหลือเงินอยู่ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทบวกกับทองอีก ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท
รวมแล้ว สี่แสนสองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท ที่ฤาษีแม่ผ่องเป็นหนี้เธอ
บอกเดี๋ยวจะคืนเดี๋ยวจะคืนแต่หลังติดต่อไม่ได้
เริ่มโยนให้น้องชายที่เป็นอดีตสอทอเป็นคนคุยด้วย
ตกลงจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่คืนเงินค่ะ
เลยแจ้งความเอาไว้ที่สพเมืองมหาสารคาม
ถอนตัวหรือเราถอยออกมาได้ยังไง เงินหมดแล้วค่ะ คือเงินไม่เหลือในบัญชีสักบาทเลย เราเราไม่
มีเงินแล้ว เขาให้เราออกมาหรือเราออกมาเอง ใช่ค่ะ
หนูออกมาเองคือหนูมันไม่ไหวแล้ว
แรกติดต่อได้ตอบทุกวัน
พอพักหลังมาคือไม่มีเงินคือ
บางทีอาทิตย์หนึ่งก็ไม่ตอบหนูเดือนนึงก็ไม่ตอบหนู
แรกเขาก็คุยดีว่าแม่จะหาใช้นะ
แม่จะคืนหนี้คืนสินอยู่นะ
ก็ตอบแบบนี้ทุกวันทุกอาทิตย์
จนแบบว่าเราก็เหมือนเราตายใจค่ะเราก็รอมาเรื่อย
ก็โดนคำโกหกมาอย่างนี้ตลอด
ระยะเวลาเกือบสามปีค่ะ ฤษีแม่ผ่องเนี่ยค่ะเคย
เพราะพี่สาวไม่มีรายได้อย่างอื่นมากมายอะไรมีหอพักแต่ก็เพิ่งมีคนเช่าได้แค่สองเดือน
แกก็ลำบากด้วยแล้วแล้วก็ต้องต้องต้องหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องดูแล
ส่วนหลวงปู่ที่อยู่ที่สถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้นะครับบอก
ว่าฤษีแม่ผ่องเขาก็ซื้อที่ดินแล้วก็บริจาคสร้างสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้
ก็คิดว่าคงไม่ไปคดโกงใครหรอก
เรื่องยืมเงินกันมันก็ไม่เกี่ยวข้องกับสถานปฏิบัติธรรมด้วย
เป็นเรื่องของคนที่เขานับถือกันเหมือนแม่ลูกอะไรประมาณนี้
เดี๋ยวคงต้องให้เขาเคลียร์กันเองอะไรประมาณอย่างนั้น ค่ะ

หรือจะรอฟังข้อมูลจากทางฤษีแม่ผ่องอีกทีนึงก็ได้เนาะ